ครับ ครับว่า ประเด็นพาดพิง อ้าว เหนื่อย
เรื่องของกรณีรองอดีตรองหัวหน้าพรรคนั้นได้ลาออกไปแล้ว

ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ประกาศไว้ว่าถ้าใครที่มี
ข้อมูลมีความต้องการความช่วยเหลือในการ

ปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ย คดีต่างๆที่กล่าวหายังไม่มีการตัดสินเลยแม้คดีเดียวนะครับ
แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราก็พยายามติดตามดูว่า
มันมีการใช้อิทธิพลเข้าไปคุกคามเข้าไปแทรกแซงไหม
แต่ว่าเราก็พยายามผมนี่เป็นประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับ

และกรณีที่พูดมานี้ไม่ได้เป็นวิธีการที่จะเอามา
และผมคิดว่านายกเนี่ยไม่ใช่นายกของพรรคการเมือง
พรรคการเมืองใดเท่านั้น แต่จะต้องเป็นนายกที่สง่างามที่สุด
ของประเทศไทยของคนไทยทุกคนได้
และเรื่องสิทธิสตรีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
เรื่องของตัว เองเนี่ยต้อง รอศาล ตัดสินก่อนนะไป ไม่ เดี๋ยวฟัง
แต่เรื่องของ ชาวบ้านฟัง เขามาก็พูด เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว มันจะไป ต่อเดี๋ยวมันจะไม่จบคุณ คุณอี้แต่เวลาเรื่องของพรรคตัวเองเนี่ยรอศาล ตัดสินก่อน
บอกว่าอยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมตลอด

แต่เวลาเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่งั้นมันไปเรื่อยเลย
เวลาเป็นเรื่องของคนอื่นต่อว่าทันที ให้คุณอี้พูดก่อน
นี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวจริงๆไม่มีใครเทียบเคียงได้
แต่คุณอี้ผมขอนิดเดียวได้ไหมเดี๋ยวไม่จบ ใช่ฮะอันนี้มี

วันแรกเนี่ยนะครับก็ไม่ไปในตอนแรกศาลไม่เพราะว่า
คือมุมนึงเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าคือคุณคนที่พูด พาดพิงเนี่ย แต่ว่า

เขาอยู่ได้คืออย่าง นี้ฮะ เรื่อง นี้ เออเขา อันนี้ เขาแก้ตัวแทนกันไม่ได้มันเรื่องส่วนตัวไง
ขึ้นศาลกันแล้ว แต่ ว่าศาลให้ไกล่เกลี่ยอ่าไม่ เป็นไร
เพราะว่าเห็น ว่าเป็นเรื่องที่ว่าสามารถผู้หญิง ยอมเอา เอาเป็นว่า
พอ คุณนี่ ผมจึงว่ารู้สึกเจ็บปวดใจแทนนะครับคนในครอบครัว

พรทั้งคู่ เลย แต่นะ ไม่ไม่ คือผม ฟังอยู่ แต่ว่าในกรณีชี้แจงกรณีตัวเองเนี่ย คุณขอขอไปประเด็นอื่นก่อน
คือถ้าเป็นเรื่องของคุณสองคนเนี่ยผมให้พูดกันเลยแต่ว่ามันไปพาดพิงคนอื่นเขาไง ก็เรื่อง

พูดถึงหัวหน้า พี่น้องประชาชนก็ฟังอยู่ว่าใครเริ่มก่อนครับพี่น้องประชาชนฟังอยู่ ผมไม่ได้
พูดถึงไม่ได้พูดถึงผมพูดถึงหัวหน้าอภิสิทธิ์
เพราะว่าคุณตอบผมจะตอบคำถามว่าหัวหน้าจุรินทร์แค่ก็ไปเอาหัวหน้าจุรินทร์มา

ไปย้อนไปย้อนดู ว่าใครเริ่มก่อนได้ให้ พี่น้อง ประชาชนตัดสิน บางที พฤติการ พฤติกรรมตัว เองเนี่ยอาจจะ หลงลืมไปบ้าง เพราะทำมันคุ้นชิน อ้าวอ้าว โอเคโ อ เคนะโอเคนะ เมื่อพูดถึงหัวหน้าที่ ที่หัวหน้า พิสิทธิ์ผมก็มีสิทธิ์พูดได้เดี๋ยวก่อนอะ ประเด็นนี้ผมจะ
ประเด็นนี้เดี๋ยวให้สองคนไลน์คุยกัน เดี๋ยวไลน์คุยกันนอกรอบโทรคุยกันก็ได้ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตย
ทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการ
เลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการ
เมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา
หกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ